ที่บุรีรำเนี่ยคือตอนนี้โอ้โหฟ้าฝนพายุก็มาเยอะอยู่พอสมควร ค่ะ
ฝนตกบ่อยนะครับแต่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตกลางทุ่งนา
นี่ค่ะคือทางแม่บอกว่ามันเจอเรื่องแปลกนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุมีนกเขาแมวมาเกาะที่บ้านแล้วส่งเสียงร้องแบบดังโหยหวนมาก
ทีแรกคิดว่าเออถ้าเกิดว่าจะมีใครเป็นอะไรเนี่ยจะเป็นลุงที่นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือเปล่า
สุดท้ายเป็นลูกชายตัวเองนะครับนี่เป็นภาพที่หลังเกิดเหตุแม่กับภรรยาเนี่ยไปดูศพนะฮะ
นายดำรงวิเศษสัตว์หรือว่าตั้มอายุสามสิบห้าปีถูกฟ้าผ่าเสียชีวิต
นี่คุณแม่นะฮะแม่ก็ร้องไห้นะครับ ภรรยาก็ร้องไห้นะครับนี่ฮะ ที่กอดอยู่นี่เป็นเสื้อผ้าสามีนะครับ
คือเธอบอกว่านี่มีลูกด้วยกันเนี่ยลูกเพิ่งสามขวบเองเป็นลูกชาย ต้องมากำพร้าพ่อซะแล้วนะฮะ
ส่วนสายวันนี้ตำรวจสพลำปลายมาศเนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับที่คันนาห่างจากหมู่บ้านสักสองกิโลเมตร
คือตอนที่เกิดเหตุที่ไปเจอศพเนี่ย คือช่วงสายเมื่อวานนี้นะฮะช่วงสายเมื่อวานนี้นะครับ
สภาพศพก็นอนคว่ำหน้าอยู่มีบาดแผลเป็นรอยคล้ายไฟไหม้ตามร่างกายหลายแห่งไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะครับ
พ่อของผู้ตายบอกว่าลูกสะพ้ายเนี่ยมาบอกว่าลูกไม่กลับบ้านก็เลยเดินหาเมื่อเช้าวานนี้
ไปเจอจักรยานยนต์จอดที่กระท่อมแถวทุ่งนานะที่กระท่อมมีโทรศัพท์มือถือของลูกชายวางเอาไว้
เดินตามหาเอ้าลูกไปนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตตรงนี้ ก็คือถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตนะครับ ลักษณะสภาพ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยศพของ ตั้มเนี่ยนะฮะหรือว่านายดำรงวิเศษศักดิ์
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านหนองฟักทองธรรมรักษานะครับ
คือทางภรรยาเนี่ยเพิ่งอายุ ยี่สิบสาม นะฮะส่วนสามีที่เสียชีวิตอายุ สามสิบห้า
ตอนนี้ลูกชายอายุสามขวบนะครับ บอกก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
สามีทำกับข้าวให้กินมากอดมาหอมแสดงความรักแบบ
คือเหมือนกับบอกลา แบบมากผิดปกติเป็นพิเศษ นะ ค่ะ
แล้วก็ยังบอกสามีว่าเออไปนาก็ระวังหน่อยนะ
คือพายุมันเข้านะเขาเตือนว่าทางภาคอีสานพายุมันเข้า
ให้รีบกลับมาสุดท้ายสามีถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตนะฮะ ก็บอกว่าพ่อไม่อยู่แล้ว
เขาก็ยังไม่รู้เรื่อง เขาไม่รู้เรื่องเขาก็ถามว่าพ่อไปไหน แค่นั้นเลยนะแต่ว่าวันก่อนวันที่วันตอนที่ยังไม่รู้ว่าพ่อตาย เขาบอกว่าพ่อมา วันวันพ่อตายนะแต่ว่าตอนเช้าตอนยังไม่รู้ว่าพ่อตายเขาบอกว่าพ่อมา แกกอดแล้วแกก็หอมก่อนตื่นนอน
เขาเข้ามาแกก็ทำกับข้าวให้กิน
แล้วก็กินข้าวแล้วก็ค่อยออกไป

ให้เฝ้ากลับให้รีบกลับ

แกก็บอกว่าช่วงเวลานั้นแหละช่วงเวลาป่าลง
แกก็ไปเฝ้าแล้วแกก็ไปแล้วก็
หนูก็ไม่กล้าโทรไปเพราะว่าป้ามันหลอก

พอดีลุงนอนโรงพยาบาลเราก็คิดใส่ลุงนู้น

มีชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับ

บอกว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบสี่สิบปีนะครับ
ในหมู่บ้านเนี่ยมีเหตุการณ์ฟ้าผ่าคนตาย
ที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับมันก็จะลงนานๆเนอะ เป็นห้วยมันมันน่าจะมีอะไรสักอย่างอะฟ้าผ่าที่นั่นอะมันจะเป็นแถบๆนั้น
จุดที่ไปเจอศพในตั้มเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่คุณสุชาดาไปเนี่ยวันนี้เนี่ยนะฮะ
วันนี้นะครับ นี่ฮะ ยังมีไฟฉายคาดหัวที่ตกอยู่นะครับ
ข้าวของที่พบเนี่ยจุดเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านไปเจอมานะครับ
คือไฟฉายคาดศีรษะตรงนี้เวลาเขาไปส่องสว่างอะไรพวกนี้นะครับ
มีรอยฟ้าผ่าอยู่ด้วยนะฮะสายรัดศีรษะนี่ขาดเลยนะครับ
มีรองเท้าบูธนะญาติยืนยันว่า สายฟ้าเนี่ยมันผ่าลงมาเนี่ย
คือจากศีรษะ ความแรงเนี่ยมาถึงเท้าทั้งสองข้างนะครับ
เพราะรองเท้าบูธที่ญาติเขาเก็บมาจากที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นไหมฮะ
ขาดเลยนี่ครับ คือที่บ้านเขาบอกเขาก็ แปลกใจมาก
มันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมานานหลายสิบปีมาก
แล้วผู้ตายเขาก็พยายามป้องกันตัวเอง
โทรศัพท์มือถือเขาก็วางไว้ที่กระท่อมนะตอนเดินไปที่คันนา
ก็เลยไม่แน่ใจว่าฟ้าเนี่ยมันผ่าลงมาได้ยังไงนี่ฮะ เสียชีวิตเลย อืมค่ะ นะคะ